สัปดาห์ที่แล้วมีเหตุการณ์ที่หนุ่มคลังสินค้าคนหนึ่ง
เขาถูกวัยรุ่นสามสิบคนไปรุมกระทืบ

ล่าสุดมีหนึ่งในสามสิบไปมอบตัวแล้ว
สุดท้ายบอกว่าอ๋อขอโทษจำผิดคน

แค่รถเหมือนกันกับคนที่เคยไปทำร้ายน้องชายเขา

เออรถแค่เหมือนกันแต่เอาเขาสลบเลยนะ
แต่เอาจริงนะต่อให้ไม่ผิดคนก็ทำแบบนี้ไม่ได้อยู่ดี

เหตุการณ์นี้นายอิฟานนิโซอายุยี่สิบสองปี

ขี่รถจักรยานยนต์ตามมารุมทำร้ายเนี่ยครับ
อันนี้สภาพหลังที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วนะ
ดังหักสลบค้าที่ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าคลังสินค้านะครับ
ในซอยวัดบัวโรยอำเภอบางสาวทงที่สมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุตำรวจบางสาวทงก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายอารอฟัสมฮามัติอายุยี่สิบสองปีครับ
ข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็จนเป็นเหตุให้เจ็บป่วยด้วยอาการทุกขเวทนาเกินยี่สิบวัน
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุทำให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ
ต่อมานายอารฟาสผู้ต้องหาก็เดินทางไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
สารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยครับ
เขาบอกว่า คือนายบิลาเดนมหมัดเนี่ยน้องชายเขาเนี่ยถูกนายเพชร
ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกายเขาถีบรถจักรยานยนต์ของน้องชายเขาล้มคว่ำแล้วก็ไปฟาดกับเสาไฟ
ทำร้ายร่างกายน้องเขาซ้ำอีกเขาก็รู้เรื่องก็เลยรวบรวมเพื่อนนะฮะไปดักรอคู่กรณีทางเข้าโรงงานเพราะรู้ว่าทำงานที่นี่
ตอนนั้นเนี่ยนายอิดฟานเนี่ยเป็นผู้เสียหายขี่รถมาเห็นรถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันกับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชายเขา
เข้าใจว่าคนนี้คือนายเพชรก็เลยพาสามสิบคนเนี่ยไปรุมทำร้ายแต่ผิดตัวครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผู้เสียหายสวมหมวกกันน็อกอยู่
พอเปิดหน้ามาอ้าวผิดตัวแต่ทำร้ายไปแล้วนะฮะไม่ทันแล้วบาดเจ็บไปแล้วกลุ่มเพื่อนๆเองก็ไม่รู้มาจากไหนฮะรุมทำร้ายจนบาดเจ็บเพราะว่ามันชุลมุนมากเลย
บางวันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นนะ
เราได้เห็นหน้าผู้เสียหายก่อนที่เราจะลงมือไหม

ไปกัน ผมแต่ที่ผมไปกันผมไปสองคนแล้วก็มีน้องตามไปด้วย
ไม่รู้กี่คน เรารวมกลุ่มกันได้
นี่คือเหมือนน้องน้องคณะกันมาแต่ผมมาไปของผมอยู่แล้ว
คนที่โดนถีบโดนเจ้าเพชรถีบมอไซค์คือน้องชายเราใช่ไหม

คือที่เราไปเนี่ยหวังไปแก้แค้นให้น้อง
ก็ตอนแรกก็กลับไปเคลียร์ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า ไปถึงอีกทีนึงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วใส่กันแล้ว
กะไปเคลียร์แต่เหมือนไม่เคลียร์นะเพราะว่าลุมสามสิบต่อหนึ่งขนาดนั้นหน้าตาก็ไม่เห็นก่อน
สุดท้ายเนี่ยที่เหลืออยู่ระหว่างการออกหมายจับอยู่นะฮะติดตามทั้งหมดที่เหลือเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ